รถชนกันส่วนมากเวลาเราอ่านข่าว
รถชนกันคู่กรณีลงมาทั้งคู่
ใส่กันเถียง กันปะทะ กันดิเออ
บางทีถึงขั้นรุนแรงต่อยกันยิงกันก็มีค่ะพี่เบิร์

นี่แปลกไม่แปลกดูหนักกว่านั้นนะ

ตะแคงพลิกคว่ำแต่คู่กรณีสองคน
เขานั่งคุยปรึกษาปัญหาชีวิตกันจ้า
เออเขาไม่เป็นอะไรก็ดีแล้ว
หูข้อความแบบชัดมาก

อยู่ที่ถูกค่ะ นี่ไง ระหว่างรอประกันจะเครียดไปทำไม ความคิดแล้วอ๋อ
นี่คือสิ่งที่บอกว่ากลายเป็นคลิปไวรัลที่คนแชร์กันเยอะมากว่า
ที่ผ่านมาหรือเอาง่ายคุณผู้ชมเอาแค่พวกเราอ่านข่าว
เราไม่เคยเจอนะไอ้ประเภทคู่กรณีหลังรถชนกันเกิดอุบัติเหตุแล้ว
แล้วอยู่ดีมานั่งคุยกันประหนึ่งเหมือนเป็นเพื่อนสนิท

ใช่แล้วก็คงจะโมโหหงุดหงิดเอ้ยไม่ขับรถอย่างนี้ยังไงเอ้า
ว่าโอ้โหบางทีลงไม้ลงมือกันด้วย
งานนี้มาแปลกจริงค่ะอุบัติเหตุรถสิบล้อพลิกคว่ำหงายท้องที่กระบี่
แต่คู่กรณีบอกต้องรอประกันนั่งคุยกันอารมณ์ดีปรึกษาปัญหาชีวิต
เขาบอกคลิปนี้ไวรัลขนาดที่คนไปดูแล้วถึงแปดล้านห้าแสนวิว

นี่แหละค่ะคนที่เข้ามาคอมเมนต์โอ้โหงงไปหมดบอก
เอาเถอะทุกข์หรือสุขก็อยู่ที่เรามอง

บางคนบอกเตือนด้วยความหวังดีพี่ถ้าจะคุยกันเดี๋ยวไปหาร้านนั่งเลยดีกว่า
เออเพราะว่าอยู่ตรงนั้นกลัวเดี๋ยวจะเกิดอุบัติเหตุตามมานะคะ